เป็นเหตุการณ์ประทึกที่เกิดขึ้นที่อุดรธานี
กลุ่มวัยรุ่นไล่ฟันคนคนหนึ่ง
ที่กลับมาจากการดูหมอลำนะครับ
ทั้งที่เขาบอกว่าไม่เคยรู้จักกันเลย
แต่อยู่ก็ถูกรุมถูกทำร้ายแบบนี้นะครับ
ทำให้คนที่ถูกรุมทำร้ายถูกฟัน

ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนครับ
โอ้โหเนี่ยนะฮะมากันเยอะแล้วคุณดูสิอาวุธน่ะ
ใช่ค่ะ มีดเนี่ยฟันฟันสับสับเข้าไป
แล้วก็คนบาดเจ็บเขาก็ล้มอยู่คนเดียว
ถูกทั้งลากถูกทั้งฟันแบบนี้นะครับ

กล้องวงจรปิดจับภาพได้

ซึ่งเธอบอกว่าเธอเป็นพี่สาวของผู้ชาย
ถูกกลุ่มวัยรุ่นไล่ฟัน
เอาคลิปเหตุการณ์นี้มาโพสต์
บอกว่าน้องถูกกลุ่มวัยรุ่นไล่ทำร้ายร่างกาย

บอกว่าขออนุญาตแอดมินค่ะ
เหตุการณ์เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมานี้เอง
น้องชายได้ไปเที่ยวงานหมอลำบ้านหนองตะไก้
ที่อำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานี

ได้มีวัยรุ่นชายกลุ่มหนึ่งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ได้มาไล่แทงแล้วก็ไล่ฟันน้องชาย
แฮชแท็กคือตอนนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้

แฮชแท็กอยากให้ทุกคนช่วยแชร์
ใครที่รู้จักหรือพบเบาะแส
กรุณาแจ้งกลับมาได้ที่เฟสวริญญา
เตือนไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับ
ก็ผู้สื่อข่าวของเราได้ติดต่อไปที่สาว
ซึ่งเป็นคนโพสต์คลิปเหตุการณ์นี้
แล้วก็โพสต์ข้อความขอให้ใครที่พบเจอเหตุการณ์

เราก็ได้เจอกับคนเจ็บเหมือนกัน

เหล็กทะเลอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ
เป็นชาวบ้านหมู่แปดบ้านหนองนกทาที่ตำบลหนองเม็ก

ได้รับบาดเจ็บจากการถูกฟันนะฮะ
เข่าด้านขวาเย็บไปสิบสองเข็ม
ขาซ้ายแขนขวาศอกซ้ายแผ่นหลังเป็นรอยไปหมดเลยนะฮะ
โดนฟันด้วยมีดอิโต้รวมสิบกว่าแผลคุณ

ผมไปดูหมอลำในงานบุญประจำปีที่วัดของหมู่บ้าน
อยู่ห่างจากบ้านของผมประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตร

ผมก็ไม่ได้เต้นนะไม่ได้เต้นอะไรมากเลย

ไม่ได้ไปกระทบกระทั่งกับใครเลย
จากนั้นผมก็ชวนน้องที่มาด้วยอีกสองคนกลับบ้าน
ในขณะที่กำลังเดินกลับบ้าน
ปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นโยนขวดใส่

ไล่ตามรถจักรยานยนต์ของผมมาประมาณ สี่ถึงห้า คันนะครับ
มาถึงหน้าร้านขายของชำบริเวณสี่แยกบ้านหนองเม็ก

กลุ่มวัยรุ่นได้ขวางหน้ารถของผม
และหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นนั้นนะฮะได้ถามผมว่า
เป็นคนบ้านไหนเนี่ยนะฮะผมกำลังจะอ้าปากตอบ
ยังไม่ทันตอบเลยคุณถูกกระโดดถีบจนรถล้ม
น้องที่มาด้วยกันกับผมก็ต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดไปก่อน
ส่วนผมก็ถูกกลุ่มวัยรุ่นใช้อาวุธมีดรุมทำร้าย
แล้วก็มีท่อนเหล็กรุมตีหลายครั้ง
จากนั้นกลุ่มวัยรุ่นก็ขึ้นรถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับ
หลังเกิดเหตุผมก็รีบโทรศัพท์บอกแม่และพี่สาว
ด้วยอาการที่ผมเนี่ยโอ้โหคุณดูสิบาดเจ็บนอนไม่มีแรงอยู่แบบนี้

ผมยืนยันนะครับว่าผมไม่เคยมีเรื่องกับใคร

กลุ่มที่มาทำร้ายร่างกายผมมาก่อนนะครับ เขาผมก็จอดถามเขาก่อนครับ เขาถามว่าผมอยู่บ้านไหนผมว่าอยู่หนองท่า เออ แล้วเขาก็บอกปุ๊บเขาเขาตีผมเลยครับ เออ โดดถีบแล้วผมก็เลียน เคยเห็นหน้าครับบ่ บัวครับจำไม่ได้บุ้งจักใครเลยครับ อืม คันซอเจ้าที่ตำรวจจับมานี่สิซี้ตัวได้บ่ อาจจะได้อยู่

ทีนี้ทีมข่าวเราก็โทรศัพท์ไปสอบถามทางด้านของภูมิกับการ

ท่านก็บอกว่าตอนนี้ได้สั่งให้พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีเนี่ย
เร่งสอบปากคำผู้เสียหายและเพื่อนเพิ่มเติมแล้ว
แล้วก็ให้ลงพื้นที่ในการเก็บภาพจากกล้องวงจรปิด

แล้วก็เส้นทางที่คาดว่ากลุ่มคนร้ายจะหลบหนีด้วย
เพื่อจะเร่งติดตามตัวจับกลุ่มผู้ก่อเหตุ

แล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่เขาก็กลัวนะฮะ